ก่อนหน้านี้จะคบอะไรกับใครก็มีกระแสข่าวตลอดเลย
บอกว่าไปเป็นคู่จิ้นคู่กิ๊กคู่ของคนที่เขามีคู่อยู่แล้วตลอดเลย

คบใครมีอันต้องเจอปัญหาครบซ้อน
เพราะว่าล่าสุดถัดจากเพื่อนซีคนสนิทอย่างสาวแก้มบุ๋มมา
เจ้าตัวก็ถูกจับคู่จิ้นไปกับสาวไอซ์อมีนาค่ะ
เพราะว่าไปถ่ายแฟชั่นคู่หวานฮานีมูลทราเวลมาด้วยกัน
จนมีข่าวเมาส์มาว่าเนี่ยไปถ่ายกันปุ๊บ

จริงเป็นยังไงดูซิว่าถ่ายรูปกันอีท่าไหน

ก็เป็นแมกกาซีนครับน่ารักไม่มีอะไร
ถ้าถามว่าไม่กลัวว่าแฟนเขาจะเข้าใจผิดเหรอคะ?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

ผมมักจะ ตกตกเลขซวยตลอดอะ
จังหวะแบบนี้นี่คือแบบเกิดบ่อยอะ

เป็นจังหวะตกเลขสวย
ใจเนาะอยู่วงการก็ว่ากันได้
ข่าวแบบนี้กุ๊กกิ๊กใกล้ใครก็อาจจะเกิดข่าวขึ้นได้